ไปกันเลยฮะไปที่เกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติไปดู

วิ่งผ่านไปแล้วไปเล่นกีต้าอยู่เมื่อคืน
อันนี้ก็เป็นแสงสุดท้ายของปีเก่าแล้วครับ
พระอาทิตย์ทอแสงสวยงามทีเดียว
บริเวณริมชายหาดบ้านหน้าทรตำบลอ่างทอง
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุมราชธานีนะครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างชาติพากันไปบันทึกภาพ
พระอาทิตย์ตกลงสู่ทะเลครับ

เป็นจุดดังกล่าวสามารถมองเห็นพระอาทิตย์
ลับขอบฟ้าสวยงามที่สุดของเกาะสมุยเลยนะครับ
เนื่องจากว่าพระอาทิตย์จะทอแสงสัดส่องลงไปในทะเล
ทำให้เกิดเงาของแสงพระอาทิตย์จากน้ำทะเลสร้างความสวยงาม
แล้วก็สร้างความประทับใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ก็ไปเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำค่ะ
จากที่สุราธานีพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ตรังกันหน่อย
ทะเลตรังเขาก็สวยเหมือนกันนะ
และปีใหม่วันหยุดยาวนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เดินทางโดยเฉพาะการเหมาเรือทัวร์นำเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ
จากหาดจากหาดปากเมงในอำเภอสิเกาไปเที่ยวที่เกาะต่างๆเข้าถ้ำมรกตเกาะมุก
ไปดูปะการังเกาะกระดานดูปลาเกาะเชือกแล้วก็ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเขาบอกนิยมมากในช่วงเทศกาลหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา
โดยเมื่อวานนี้ผู้ประกอบการคาดว่ามีนักท่องเที่ยวลงเรือเที่ยวเฉพาะทะเลตรังประมาณ หนึ่งพัน คน
เห็นแล้วคันไม้คันมือ อยากไป อยากไปว่ายน้ำทะเลเนี่ยอยากมุดเข้าไปที่ถ้ำมรกตสวยนะฮะ หาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะคุณน่ะ
เดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปกันไปดูที่ชุมพรคุณผู้ชมนี่หาดทุ่งวัวแหลนใช่ไหมฮะ

หาทุ่งวัวแล่น อยู่ที่ตำบลสะพรีอำเภอประทิวครับที่ชุมพรซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสวยงามอันดับหนึ่งของจังหวัดชุมพร
เขาบอกว่ารู้จักไปทั่วโลกเลยนะ มีนักท่องเที่ยวเนี่ยทั้งชาวไทยก็ต่างชาติเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจแบบส่วนตัวก็ดีเป็นคู่รักเป็นครอบครัวก็ดีเยอะแยะมากมายนะฮะ
เขาบอกว่าไปเต็มชายหาดเลยครับ ตลอดชายหาดยาวกว่าสาม อ่า ห้ากิโล นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนหนึ่งก็เขามีการนำเขาเรียกว่า kitesurf ไปเล่น เล่น
โต้คลื่นสูงกว่าหนึ่งเมตรอย่างสนุกทีเดียวก็สร้างสีสันเป็นอย่างมากนะครับ
ยังอยู่ที่ทะเลไปกันที่กระบี่ สวยสวยไม่แพ้กันที่กระบี่นี้นิยมอยู่แล้วนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ
ที่หมู่เกาะห้อง เขตอุทยานแห่งชาติธานโบกขรณี สถานที่นี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าตลอดแนวชายหาดซึ่งยาวประมาณ สามร้อย เมตร จะเป็นหาดทรายที่ขาว หาดทรายที่ละเอียด
และน้ำทะเลก็ใสมองเห็นปลาไหว้กันอย่างชัดเจน
ช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคาดว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาหลายหมื่นคนเลย
ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งทางอุทยานเองก็จัดเจ้าหน้าที่ไว้นะคะเนี่ย
สวมเสื้อสีส้มแล้วก็สวมชุดลายพรางให้บริการนักท่องเที่ยว
จากนี้ก็ให้บริการร้านค้าสวัสดิการให้บริการห้องน้ำ

กลุ่มนี้แหละปีใหม่เขาไม่ได้หยุดเลยนะ

ตำรวจพยาบาลหมอนักข่าว
พวกร้านอาหารพนักงานเสิร์ฟ

เราสองคนด้วยนะ อะไปดูที่เขาล้อม หมาก เออเขาล้อมหมวกสิเอ๊ะวันนี้เป็นอะไรเนี่ยฮะ ก็ได้อะไปดูที่เขาล้อมหมวกกองบินห้าอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เราสองคนด้วย
เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นเขาเป็นครั้งสุดท้ายในรอบปี สองพัน
เมื่อวานนี้มียอดลงทะเบียน เจ็ดร้อย คนนะฮะมากกว่าค่าเฉลี่ยประมาณวันละ สี่ร้อย คน เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับ
นักท่องเที่ยวก็ไปลงทะเบียนตั้งแต่เช้าสำหรับนักท่องเที่ยวที่พิชิตเขาล้อมหมวกที่ได้
ระดับความสูง เก้าร้อยสอง เมตร หนึ่งร้อย คนแรก เขาให้ใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่สามารถปีนได้ด้วย
จากผู้บังคับกองบินห้า ไม่ได้ปีนกันได้ธรรมดาธรรมดานะ คือปีนขึ้นเขา ใช่ มันเป็นหินด้วย อืม
คนนี้เขาปีนได้ใช่ไหม โอ้โห อ่า ไปได้เขาล้อมหมวก ใช่ อุ้ยสวยจัง อ่า ค่ะ
จังหวัดประจวบคีรีขันนะคะว่ายน้ำทะเลกันแล้วเดินเขาขึ้นไปชมวิวกันแล้ว
พาไปรับอากาศหนาวกันหน่อย หลายคนนิยมนะเขาบอกว่าเชียงใหม่เมื่อช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
แทบจะไม่เหมือนเชียงใหม่เลยมีแต่คนต่างพื้นที่ไปเที่ยวกัน
คนกรุงเยอะทีเดียวคนกรุงเยอะมากนะคะที่เชียงใหม่นะคะที่ดอยอ่างขาง
วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็วันหยุดยาวปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปเที่ยวที่ดอยอ่างขางคึกคัก
มีรถจำนวนมากที่ใช้เส้นทางขึ้นดอยทำให้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องร่วมกัน
ตั้งจุดเฝ้าระวังให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวตามจุดเสี่ยงต่าง
แนะนำให้นักท่องเที่ยวใช้เส้นทางด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่าทางขึ้นดอยอ่างขางเป็นเส้นทางสูงสลับเนินเขา

นักท่องเที่ยวที่ไม่ชำนาญในการขับรถขึ้นเขา
ควรเปลี่ยนไปโดยสารรถรับจ้างหรือว่ารถแดงแทนนะคะ
บางท่านเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการเช่ารถจักรยานยนต์จากในอำเภอเมือง

แต่ว่าช่วงนี้นะคะอากาศก็คือมีหมอกลง

แล้วก็ทัศนวิสัยอาจจะไม่ค่อยดี
และประกอบกับทางโค้งลาดชันนี่อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ